คุณผู้ชมมาดูเรื่องหัวร้อนบนท้องถนนกันหน่อยนะคะ
เป็นเหตุการณ์คือรถแท็กซี่คันหนึ่งเนี่ย

ก็เลยทำให้เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนขึ้น

ไล่ตามมาแล้วคุณคะ

ดูครับดูขับอีก

ธารณะนะ เราโดนยึดใบขับขี่แน่
กูอยากล้มอะ
อยากล้มเหมือนกันทำไมลูก เออกูไม่ชกแล้ว
เหตุเหตุคือเปิดไฟเลี้ยวแล้วไม่เลี้ยวนะครับ

ดูดูดูดูคุณ

คุมสติไม่ได้ เออ มันคุมสติมันไม่ได้ นี่คันนี้ขับรถไม่สุภาพ
คำถามเดียวเลยนะสำหรับทั้งสองคน
ก็คือทั้งคนขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็คนขับรถแท็กซี่เนี่ยเสีย
เวลาไหม กำลังฉันกำลังจะถามเลยว่าเขาต้องว่างแหละ เออเสียเวลาทำมาหากินนะ ป้ายหน้าขึ้นว่าว่างใช่ไหม

คือเรื่องของเรื่องเนี่ยนะตามที่รายงานข่าวบอกมาเนี่ยคือ
คนขับรถแท็กซี่เปิดไฟเลี้ยวแต่ไม่เลี้ยว
ก็เลยทำให้เกิดเหมือนลักษณะเกือบเฉียวชนขึ้นนะคะ
ทีนี้แท็กซี่ก็โทษมอเตอร์ไซค์ว่า
มอเตอร์ไซค์โชว์นิ้วกลางให้ก่อน
ส่วนมอเตอร์ไซค์ก็โทษแท็กซี่บอกว่าเปิดไฟเลี้ยวแล้วไม่เลี้ยว
แล้วก็แถมมาด่าเขาอีกแจกกล้วยเขาอีกเนี่ยนะคะ
ก็เลยตามขับมาด่ากันแบบนี้
ชาวเน็ตว่าไงชาวเน็ตก็ด่าทั้งสองฝ่ายเลยล่ะค่ะ

ว่าว่างมากใช่ไหมว่างนักใช่ไหม

ค่ะให้อภัยกันไปก็จบแล้วเนาะ

แต่เอาจริงดิฉันเคยเจอเหตุการณ์แบบ

แล้วไฟเลี้ยวมันติดแต่ว่าเราจะไปตรงอย่างนี้

บ่อย บ่อย ใช่ป่ะ ฝากขอโทษไว้ณที่นี้นะคะ
ถ้าใครขับตามดิฉันแล้วฉันเผลอเปิดไฟเลี้ยวแล้ว

แค่ขอโทษกันก็พอเนอะขอโทษครับแล้วก็ไปซะ
ถ้อยทีถ้อยอาศัยนะคะเพราะว่าเราก็ใช้ร่วมกันแหละ
ถนนอย่างที่คุณโรสลินบอกอย่าเสียเวลากันเลย ค่ะ